ครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับเป็นคนที่เช่าห้องอยู่ติดติดกัน คือห้องนึงเนี่ยเขาบอกว่าอีกห้องนึงข้างๆเนี่ยมี เพื่อนมา อ่ามีเพื่อนมาแล้วก็เสียงดังเอะอะโวยวาย เหมือนกับเขาก็ตั้งข้อสงสัยกันว่าไม่รู้จะยุ่งเกี่ยวยาเสพตกยาเสพติดหรือเปล่า แล้วไปได้ยิน เข้าหูเขา เอืม ค่ะ เหมือนเป็นกลุ่มวัยรุ่น อืม อืม พื่อนของคนที่เขามาหา

นี่ฮะ คือออกไปแล้วนะครับ แล้วย้อนกลับมาเนี่ย
จอดรถปุ๊บ ถืออะไรมาด้วยนะครับ แล้วก็เดินไปหาแล้วฟาดแล้วตีใส่เขาเลย
โอ้โหนี่ครับทุกผู้ชมครับ ผู้ชายเสื้อขาวที่ถูกตีนี่ชื่อคุณมณ์เทียนนะฮะ
คุณมณ์เทียนบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
วัยรุ่นชายสองคนเนี่ยมาทำร้ายเขาถึงในบ้านเอาไม้เบสบอลเนี่ยมาไล่กระหน่ำตีนี่ดูนี่
ที่เอามือกันเข้าไปเนี่ยเห็นไหมฮะ ช้ำหมดเลยกระหน่ำตีเข้ามาเนี่ยบาดเจ็บที่แขนขวา
แขนขวานี่ฉีกนะฮะ มีรอยเย็บนะครับไปเย็บมาห้าเข็ม
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณมณ์เทียนบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย คุณมณ์เทียนนี่อยู่ห้องซ้ายมือนะแล้วมีห้องขวามือนะครับ
มักจะมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมามั่วสุมกันเป็นประจำทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
คุณมณ์เทียนบอกว่าแฟนของคุณมณ์เทียนเนี่ยก็เลยไปบอกเจ้าของห้องเช่า
บอกว่าพี่ช่วยมาดูหน่อยได้ไหมไม่รู้ว่าห้องนี้เนี่ยวัยรุ่นมารวมตัวเนี่ยมั่วสุมกันเนี่ยเสพยาหรือเปล่า
พอรู้เข้าเนี่ยนะฮะทำให้ห้องเช่าห้องข้างเนี่ยไม่พอใจ
คุณมณ์เทียนบอกว่าความจริงเนี่ยกำลังจะไปคุยจะไปปรับความเข้าใจกันอยู่แล้ว
แต่อยู่เพื่อนของข้างห้องเนี่ยนะไอ้วัยรุ่นที่พยายามจะมากันอยู่ตลอดเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ออกไปแล้วเนี่ยขี่จักรยานยนต์ย้อนกลับมา
แล้วมาถึงเนี่ยเอาไม้เบสบอลเนี่ยมาไล่ฟาดเลย
เพราะว่าแฟนไปแจ้งเจ้าของบ้านว่า ไอ้ข้างห้องเนี่ยเขามั่วสุมสงสัยว่าเสพยา แต่แต่ไม่รู้ว่าแน่
แฟนเป็นคนพูด อ้าวนี่ฮะท่านผู้ชมครับ เย็บกันเลยนะครับ
วันนี้เราไปหาคุณมณ์เทียนเนี่ยวันนี้กำลังเก็บข้าวเก็บของเลยนะ
ค่ะ บอกไม่อยู่แล้ว หาที่อยู่ใหม่ดีกว่ากลัวจะไม่ปลอดภัย
วันนี้เอาไม้เบสบอลมาไล่ตีเนี่ยไม่รู้ว่าวันหน้าเนี่ยจะเอา
ปืนเอามีดมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเลยเก็บข้าวเก็บของแล้วนะ
ครับทุกผู้ชมครับแต่ก็แจ้งความเอาไว้นะฮะตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะไล่ติดตามตัวมาดำเนินคดีอ่าท่านผู้ชมว่ายังไงเนี่ย
บ้านข้างห้องข้างคอนโดอยู่ชั้นเดียวกันแล้วเอะอะเสียงดังเลย
อย่างเงี้ย เราแจ้งนิติ เราแจ้งเจ้าของห้องเช่า เราแจ้งเจ้าของ
บ้านเช่าให้มาตรวจสอบได้ไหม แต่ทางนี้เขาบอกว่าเขาก็กลัว
จะมีการมั่วสุมยาเสพติด พอรู้ไปถึงหูข้างห้องเนี่ยเขา
ก็เลยหาว่าไปว่าเขาว่ามั่วสุมยาเสพติด เพื่อนเลยมาไล่
ตีอย่างนี้นะครับ วัยรุ่นที่อยู่ข้างห้องเจ้าของนะฮะเจ้าของ
ห้องเช่าข้างเนี่ยชื่อนัทพล อายุยี่สิบสาม บอกวันเกิดเหตุเนี่ย
เพื่อนเนี่ยมาหาเขาที่ห้อง ก็กำลังจะชวนกันออกไปหาอะไรกิน
ข้างนอกอยู่ดีได้ยินเสียงคนข้างห้องเนี่ยก็คือมณ์เทียน
เนี่ยพูดลอยอันนี้ทางนัทพลเขาอ้างนะเขาบอกได้ยินเสียง
มณ์เทียนเนี่ยได้ยินเสียงลอยมาว่าไอ้พวกขี้ยา เท่านั้น
แหละเขาบอกเขาปรี๊ดเลยโมโหไอ้ตัวเขาเนี่ยไม่เท่าไหร่เพื่อน
เขาเนี่ยขี่รถออกไปแล้วก็ขี่ย้อนมาซึ่งเขาบอกเขาก็ไม่เห็น
หรอกไม่ทันเห็นหรอกเนี่ยมาเห็นอีกทีก็เอ้าถือไม้เบสบอลลง
มาแล้วก็ไปไล่ฟาดเขาเลยนะฮะตามคลิปอย่างนั้นเลยซึ่งความ
จริงแล้วคุณนัทพลบอกว่าผมเองก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับคนข้าง
ห้อง อยากจะให้มันจบให้มันเคลียร์กันไปไม่อยากมีเรื่องมีราว
กับใครแต่เพื่อนนั่นแหละมันมาก่อเหตุ
ได้ยินลอยๆแล้วสุมเล่นยากันอะไรกัน ใช่กล่าวหาผมทั้งนั้นที่
ผมไม่ได้ทำไม่ได้เล่น เขามาพูดอย่างนี้แล้วเขา ไปพูดให้
ผมก็เคลียร์คุยกับเขาอยู่แล้วไอ้คนที่ตีอะวันนั้นอะไอ้พวก
มันก็โดนใส่ร้ายเหมือนกันแต่วันนั้นมันเข้ามาเอง
พวกนั้นมันมันได้ยินตั้งนานแล้วว่าเขาไปใส่ร้ายว่ามันเล่นยา
พวกนั้นก็ คิดว่าหูแว่วหูอะไรก็เลยปล่อยผ่าน
ทำเป็นเหมือนว่าเขาคงไม่ได้พูดอะไรหรอกมั้ง
แต่พอมาวันนี้ที่เขาพูดใส่ร้ายผมผมคิดว่าวันนั้นคงเรื่องจริงแล้ว
คงไม่ใช่ว่าได้ยินลอยแล้ว

ผมไม่ได้มีเรื่องกับเขาผมคุยไก่เกลี่ยกันอยู่แล้ว

ไอ้นี่เลยผมไม่รู้ว่ามาไง
คือเรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันอยู่
คือความจริงแล้วเรื่องนี้มันก็ต้องไปดูทั้งสองฝ่ายใช่ไหมฮะ
คือฝั่งหนึ่งสมมุตินะ ถ้าจะไปบอกว่าอีกฝั่งนึงเขาเสียงดังเนี่ย
บางทีแล้วการจะไปกล่าวหาหรือว่าเขาเสพยา
อันนี้มันอาจจะมันอาจจะดูรุนแรงไป
อาจจะต้องหาวิธีในการไปบอกเรื่องเตือนเรื่องเสียงดังหรืออะไรยังไง
เพราะว่าหลักฐานเราก็ไม่รู้ว่าเสพกันหรือเปล่าใช่อ่า

แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เสพ
เราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่น
อย่างเช่นถ้าเอาตามกฎหมายคือเราก็ไปฟ้องหมินประมาท

แต่ไม่ใช่ว่าไปเอามีดเอาไม้มาไล่ตีทำร้ายเขาอย่างนี้อันนี้ไม่ได้
หรือพูดคุยกันก่อนก็ได้
ถ้าเสียงดังก็เดี๋ยวลดเสียงให้เอาพี่แต่พวกผมไม่ได้เสพยา
อันนี้เพื่อนข้างห้องเขาบอกเขาก็พยายามจะคุยจะเคลียร์กันอยู่
แต่คนอื่นนั่นแหละไอ้คนอื่นนั่นแหละมันไม่เคลียร์

ไปเอาไม้มาแล้วมาไล่ฟาดเขาเลย